ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme

ข่าวใส่ ไข่ ข่าวใส่ ไข่ สด

ไม่ ให้เยอะ ฉันจะไม่น่าชวนฉันไปเล่นเลยเลยฉันไม่ทำอะไรเลย

คือคุณอยู่ทั้งวันทั้งคืนตอนนี้ไม่ไปไหนเลย

ว่าเออแบบเออีพวกอะไร
นางด่ากลับนางด่าอู้สนุกสนุก

พาเมียหลวงไปบุกงานแต่งจริงก็คือแม่ของ

ซึ่งวันนี้แน่นอนมีความคืบหน้าทางตำรวจก็ออกมาแล้วว่า
อาจจะต้องมีเขารู้สึกจะพักราชการแล้วนะครับ
ถึงขนาดว่าอาจจะมีการเข้าโค้งเข้าคุกกันด้วย

ฉันอยู่ในระหว่างที่ในระหว่างที่เธอไม่พร้อม
ไม่ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็คือตัวของคุณจอย

คือวันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับเธอ
เธอก็บอกว่าเธอรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นปีหกสามแล้ว
ไม่ใช่เพิ่งรู้ตอนนี้นะหกสี่รู้ตั้งแต่หกสาม
เธอบอกว่าเธอเองเนี่ยไปจับได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ไปจับได้แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็บอกว่าทั้งคู่บอกว่าไม่มีอะไรกัน

บอกว่าให้เลิกยุ่งกับสามีเธออะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างก็เงียบหายไปจนกระทั่งในคืนก่อนที่จะถึงวันงานเนี่ย
สามีก็อยู่ที่บ้านด้วยตลอดเวลาจนกระทั่งสามีบอกว่าเดี๋ยวจะไปเข้าเวรตอนเที่ยง คืน จะไปเข้าเวร
ภรรยาก็บอกว่าแน่ใจแล้วนะคิดดีนะจะไปไหน
ตัดสินใจแล้วเหรอเขาบอกไม่เห็นมีอะไรเลยเขาจะไปเข้าเวร
อ๋อคือนางรู้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วเรื่อง งานแต่งงานนางรู้ได้ไง อ่านางรู้ อยู่แล้ว

มีคนเนี่ยส่งไปบอกแต่นางก็ไม่เชื่อว่าสามีนางจะทำแบบนี้จริง
จนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยนางก็ไปเลยไปกับแม่แม่สามีเพราะแม่สามีเนี่ยเลี้ยงลูกนางอยู่นะครับ
พอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยแม่นางก็ยืนอยู่ข้างนอกกำลังอธิบายกำลังคุยเลย
แม่สามีตรงเข้าไปตอนที่พระสวดแล้ว
เออเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ไปยืนว่าลูกต่อหน้าพระอยู่แล้วนะฮะคือว่าลูกทำตัวอย่างนี้ได้ยังไง
หลังจากนั้นก็โบกไปทีนึงเนี่ยรูปภาพเนี้ย
นี่คือแม่นะไม่ใช่เมียบางคนบอกเป็นเมียนี่คือแม่ อันนี้คือแม่คือภาพ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ก่อนที่ตัวภรรยาจะเข้าไปถ่าย

ใช่ถึงจะออกไปข้างนอกอันนี้เป็นพิธีก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวลองฟังดูคือพระถึงกับสะดุ้ง
เป็นเราเราก็สะดุ้งไหม ไม่รู้จะทำยังไงดีเนาะ

แต่เขาบอกว่าภรรยาใหม่ท้องจริงไหมกัญชา

เอ่อคือเดี๋ยวลองดูอันนี้ที่เขาตบ
ก่อนนะ พระท่านก็เงยหน้าขึ้นมา นี่แน่

คือท่านก็ยกมือห้ามบอกเออใจเย็น

พระหน่อย พระมาพระเสียงพระมา
น้ำเลย น้ำ พระสวด

ทั่วไปที่หัวเจ้าบ่าวแล้ว

มันจะมีภาพนะที่อัตมาโบกมืออย่างนี้

โยมถ้าจะมีอะไรให้ไปคุยกันข้างนอก

พระก็ไปโยม
เหมือน ไปเคลียร์กันข้างนอก

นะครับก็อันนี้คือเป็นตอนที่แม่ได้พุ่งไปก่อน
ก็คือตัวภรรยาเดินเข้าไปแล้วก็โชว์ทะเบียนสมรส

ก็ช็อตสุดท้ายเนี่ยก็คือได้มีการพูดคุยกันว่าตัวเขาเองเป็นภรรยา
แล้วตัวส่วนสามีก็บอกว่าที่เนี่ยไม่ต้อนรับให้ออกไปก่อน

เขาบอกว่ากลับไปก่อนเถอะขอแต่งงานก่อนเลยเดี๋ยวค่อยว่า

คือพูดเหมือนพูดเหมือนขี้อยู่อะ เหมือนแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี้เสร็จแล้ว เออ

ไม่ใช่นะนี่คือแต่งงานนะแล้วสำคัญก็คือผัวเขานั่นน่ะ
เป็นประเด็นแล้วล่าสุดเนี่ยนะตัวภรรยาก็ไปฟ้องเรียกค่าเสียหาย
กับตัวผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับสามแสนบาท
นี่นะฮะส่วนตัวฝ่ายผู้ชายเองเนี่ยก็มีความผิดนะครับ
คือเป็นเป็นวินัยของตำรวจเนี่ยนะฮะ
คือสถานเบาเนี่ยก็คือติดคุกสามสิบวัน นะ
แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าสถานหนักเนี่ยนะครับ

ส่วนทัวร์ของฝั่งทางเจ้าสาวเองที่บอกว่าทำงานอยู่ร้านทองถูกไหม

นี้นางก็ต้องพักงานคือที่ทำงานของเจ้าสาวเนี่ย
เขาก็ตั้งคำถามว่า เป็นพนักงานก็แบบว่าเนื่องจาก คลิปเนี้ย

มันเป็นคลิป of the day ที่มีการแชร์กันเยอะมากเลยนะครับ

โดยตั้งคำถามอย่างนี้เมมว่ายังคงรับพนักงานเช่นนี้ไว้ทำงานหรือเปล่า
ซึ่งความจริงมันไม่ใช่ความผิดเขาหรือเปล่าพี่หนุ่ม
ก่อนที่ทางเพจของร้านทองเนี่ยจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าไงรู้ไหมฮะ
จากการสืบสวนเบื้องต้นตอนนี้ทางผู้บริหารห้างทองเนี่ย
ได้สั่งพักงานพนักงานท่านดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
ประเด็นที่มันเป็นประเด็นต่อเนื่องเนี่ยก็คือว่า
คือตัวฝั่งของตัวคุณจอยซึ่งเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
เขาก็เคยไปห้ามผู้หญิงคนนี้ว่าอย่ามายุ่งกับสามีเขา
อย่างที่พี่หนุ่มรู้ว่าเขารู้ตั้งแต่ปีหกสามแล้ว
เขารู้มาตลอดแล้วที่สำคัญเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็คือ
มีการพูดฝากบอกคนอื่นมาถึงตัวคุณจอยเนี่ยบอกว่า
ให้หย่าไปถ้าไม่หย่าเดี๋ยวจะปล่อยท้อง

พอเสร็จแล้วปุ๊บปรากฏว่ามันมีมันมีอันหนึ่ง
ซึ่งแบบว่าทางตัวของคุณผู้หญิงคนนี้ก็คือแฟน คนใหม่เนี่ยนะครับ
เขาก็ขึ้นเป็นเหมือนแบบภาพขึ้นมาอันหนึ่งนะฮะ
เรามีไหมที่นี่มีไหม ไม่ใช่ นี่ไงนี่หรือเปล่า

เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันมันก็จะเป็นภาพนี้

อ่านี่นี่นี่นี่ อันนี้เห็นไหมล่ะ
เราก็อุมาอุมัยได้ว่า
ธอตั้งคันหรือเปล่าหนูมาวันที่เจ็ดเดือนหนึ่งปีหกสี่มันคิดได้สองสามแบบหนึ่งคือเธอตั้งคันหรือเปล่า
พร้อมหรือเปล่าก็ที่เขาถามว่าพร้อมหรือเปล่า
สองเธออาจจะแบบมี ซื้อสัตว์เลี้ยงอะไรมาเลี้ยงเออหนูมาถึงอยู่ที่บ้านกับเราหรือเปล่า
หรือเธออาจจะไปอัญเชิญลักยมหรือเป็น กุมาร ทองอะไรมาตั้งหรือเปล่ากุมาร ทอง
เราก็ไม่รู้ไงแต่คำว่าหนูมาวันที่เจ็ดเดือนหนึ่งปีหกสี่เนี่ยคืออะไร

นางก็โพสต์เนี่ยหนูมาวันที่เจ็ดเดือนหนึ่งปีหกสี่ก็คือเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดได้ไหมว่าสมมุตินะขอโทษนะถ้าไม่ใช่ขอโทษนะคือคิดอย่างนี้เธอให้คิด

ตั้งคันหรือเปล่าแล้วก็เลยมีการไปแต่งงานหรือเปล่า

คุณผู้ชายก็โอ้โหแมนเหลือเกินรับผิดชอบโดยการไปแต่งงานแล้วเมียตัวเองล่ะ

แต่เอาจริงผู้หญิงที่ไปแต่งงานด้วยก็รู้อยู่แล้วเขามีลูกมีเมียอยู่แล้ว
แล้วก็เหมือนกับตั้งชื่อเนี่ยเป็นชื่อของผู้หญิงคนใหม่กับตัวเองเนี่ยร่วมกัน

อย่าไปอีกนะอะไรนะอย่าไปไหนนะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนะจ๊ะอะไรอย่างนี้
แล้วคือผู้หญิงก็จะเข้ามาตอบไม่ไปไหนแล้วจ้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบก็คือจะมีพร่ำพรรณนาถึงคนสองคนนี่แหละ
ก็คือผู้ชายก็มีสองเฟสถูกไหมคะเฟสเก่ากับเฟสใหม่
ก็คือง่ายก็คือผู้หญิงเมียหลวงขอใช้คำว่าเมียหลวงแล้วกันเมียหลวงเขาก็รู้อยู่แล้ว
ถึงขนาดมีคลินิกติดต่อไปแล้วเธอรู้ป่ะคลินิกติดต่อให้นางไป modify ทั้งตัว

อกหน้าเอิกไปโมดิไฟล์ทั้งตัว ให้ให้กับเมียหลวง
ซึ่งซึ่งวันนี้วันนี้ผมเองได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับทางทางคุณจอยเนี่ยแหละเออ
แต่ว่าประเด็นมันคืออะไรรู้ป่ะ คือผมอะตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่เยอะมากเลยว่าจะสัมภาษณ์ดีไหม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะคือบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันนู่นนี่นั่นแบบหนุกเออเอามันเลย
แต่ในมุมความเป็นจริงมันไม่ใช่ นะในมุมความรู้สึกของผู้หญิงคนนึงอะที่ถูกสามีไปทำแบบนี้ แล้วมันมีผลพัวพันไปถึงลูกอะ ความ รู้สึก อืม

ผมเนี่ยถามก่อนเลยนะ แน่ใจเหรอว่าคุณจอยยินดีที่จะมานั่งคุยคุณอยากมาเหรอ
เขาบอกเขาอยากชี้แจงอย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่เขามาพูดเนี่ยมันเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้หญิงหลายคน
รวมถึงผู้ชายด้วยที่ว่าไม่สมควรไปทำแบบนี้หรือจดทะเบียนซ้อนหรือว่าจะไปแต่งงานใหม่หรือที่มีทะเบียนสมรสอยู่
หรือแม้กระทั่งผู้หญิงที่อาจจะไปถูกผู้ชายหลอกหรืออะไรเงี้ย คือเธอก็บอกว่ามันเธอทำมานั่งเธออยากให้เป็นอุทาหรณ์
นี่ลองไปฟังเสียงเขาสักนิดได้ไหมแองจี้ที่เขาพูดลองไปฟังกันสักนิดนึง
ทางฝ่ายเจ้าสาวเขาก็เลยขอให้ออก บอกว่าอย่าเพิ่งมากวนงานแต่งเขาขอแต่งงานกันก่อน
ก็นี่ก็งงว่าทำไมเขาถึงยังแต่งกันอยู่ ก็เลยไปแสดงตัวแล้วก็ไปชี้แจงให้ฝ่ายเจ้าสาวทราบว่าเนี่ยเป็นใคร มีทะเบียนสมรสนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่ได้เลิกกันกับ ฝ่ายตัวผู้ชายนะความรู้สึกเขาเนาะ
เหมือนเราไปกวนงานเขาหรือเปล่าแล้วเขากลัวงานเขาจะพังหรือเปล่าแต่เราไม่ได้มีเจตนาไปพังงานเขา เขาก็เลยบอกว่าขอให้คนที่ไม่ใช่แขกอะออกไปก่อน ก็เหมือนในคลิปอะค่ะที่เขาบอกให้พ่อเจ้าสาวบอกว่า เอ่อ
ใครที่ไม่ใช่แขกเข้าไปในงานนะให้แจ้งความข้อหาบุกรุก
ล่าสุดในล่าสุดเลยนะครับมีประกาศจากห้างทองเยาวราชสินทวี เรื่องแจ้งบุคคลพ้นสภาพการเป็น พนักงาน ตามที่ห้างทองเยาวราชสินทวีได้รับนางสาวจุดจุดจุดเข้าทำงานที่ห้างทองเยาวราชสินทวีสาขาโลตัสชัยนาทนั้น ว่า ก็คือเอาออกเลยเหรอ อันนี้ไม่
บัดนี้นางสาวจุดๆได้พ้นสภาพจากการเป็นพนักงานของทางห้างทองเยาวราชสินทวีสาขาโลตัสชัยนาทตั้งแต่วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปทางห้างทองเยาวราชสินทวีจะไม่ขอรับผิดชอบต่อการกระทำใดๆทั้งสิ้นของนางสาวจุดๆนับแต่วันที่พ้นจากสภาพความเป็นพนักงานของห้าง

เพราะตอนเช้าก่อนที่จะมีข่าวว่า

เพราะคนเข้าไปจี้แล้วก็มันลามไปถึงอะ

จะไปแจ้งความว่าเหมือนกับเขา
เอาเหมือนกับหมินประมาทเขาอะกับกับ

พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงเนี่ย

ในสังคมออนไลน์ก็คือในสื่อออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ

ส่งผลกระทบอะไรต่อตนเองและองค์กรอย่างไรบ้าง

ได้มีบทลงโทษทางวินัยอยู่แล้วนะฮะ
หากพบว่ากระทำผิดจริงบทลงโทษจะมีอย่างนี้หนึ่ง
ราชการตำรวจที่เกี่ยวข้องกับหญิงอื่นหรือชายอื่น
โดยที่ตนเองมีภรรยาหรือสามีอยู่แล้ว
และเกิดความเสื่อมเสียก็ลงโทษกักขังสามสิบวัน
อันนี้เขาบอกเราได้อ่านอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าได้หญิงหรือชายหรือภรรยาหรือสามีแล้วไม่เลี้ยงดู
เสื่อมเสียหรือเสียหายก็โดนโทษกักขังสามสิบวัน
จดทะเบียนสมรสซ้อนก็โดนลงโทษกักขังสามสิบวัน
เลี้ยงดูคู่สมรสและบุตรนะฮะไม่ยกย่องนะครับ
ตามฐา นานุรูป ฐา นะครับ
ก็ลงโทษกักขังสามสิบวัน
ขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าเบ่ารายนี้ก็เปิดเผยว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นความผิดของเขาเองนะ
แล้วก็ขอยืดอกรับผิดอย่างลูกผู้ชาย
พร้อมขอร้องว่าอย่าไปโทษหรือว่าฝ่ายเจ้าสาวเขาเลย

ถ้าจะมาด่าด่าตนเพียงคนเดียว

หรือปรับความเข้าใจกับภรรยาหรือไม่นั้น
ตนขอเป็นคนกลางอยู่ตรงกลาง
เลยเลือกที่จะไม่อยู่กับใครทั้งนั้นเลย
ส่วนคำถามว่าอ้าวแล้วลูกที่มีอยู่สองคนล่ะ

เขาก็ยืนยันว่าจะเลี้ยงดูนะครับ

ไม่หรอกผมจะบอกให้นะ
ความที่มันช้ำใจมากที่สุดคือ
เมื่อคืนคุณคุณยังนอนอยู่กับลูกอยู่เลย
คุณยังอยู่คุณอยู่ด้วยกัน
คุณเจอหน้ากันคุยเป็นยังไงลุง
เสร็จเที่ยงคืนคุณออกไป
วันรุ่งขึ้นคุณเป็นคุณเป็นคนอื่นไปแล้วเหรอ
คุณจะไปบอกว่าอ๋อโอเคก็คือ
สามารถที่จ่ายเงินได้

เออ ถ้าย้อนกลับไปวัน

ไม่เออแล้วที่สำคัญที่สุดคือคุณเป็นตำรวจอะ อืม
คุณเป็นตำรวจนะจริงจริงคือแบบ

เพราะว่าเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยผมจะบอกให้นะว่า
มันมีกรณีแบบนี้เคยเกิดขึ้นนะ

กับผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงเขามีผัวอยู่แล้ว
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าเรื่องนี้ถูกผัวผู้หญิงเนี่ย

พอไปร้องเสร็จปุ๊บปรากฏว่าทางเอ่อ

แต่ว่าตำรวจนายนี้ไม่ยอมไม่ยอม
คือเขาอ้างว่าเขาได้รับโทษไปแล้วทำไมก็ต้องให้เขาออกจากราชการ
แล้วเขาอ้างว่าเขาอะไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ

ปรากฏสารปกครองบอกมาเลยเนี่ย
ผมมีคำพิพากษาอยู่ในมือเนี่ยคือ
คือมีท่อนหนึ่งเนี่ยคำพิพากษาเขาบอกเอาไว้นะ

ย่อมได้รับการยกย่องนับถือจากบุคคลทั่วไปว่า

ต้องประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด

และขัดกับศิลธรรมอันดีของสังคมเสียเอง
เป็นพฤติการและการกระทำที่ถือได้ว่า

เป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง

ตามมาตรา เก้าสิบแปด วรรคสองแห่งพระราชบัญญัติ
ระเบียบข้าราชการพลเรือนพศสองพันห้าร้อย
อันนี้ในมุมของทำข้าราชการเป็นตำรวจ
ในมุมของน้องผู้หญิงที่ทำเป็นพนักงาน

ถ้าเกิดฉันไปซื้อของที่ร้านทอง

ในมุมนี้เพราะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีภรรยาเนอะ
อยู่ดีไปแต่งงานกับคนที่เขามีภรรยาอยู่แล้ว

ก็จะมีมุมหนึ่งที่บอกว่าจริงแล้ว

เรื่องนี้ก็ไม่อยากจะให้มันเป็นประเด็น
หรือว่าหลังจากนำเสนอเรื่องนี้ไปแล้ว
เรื่องทุกอย่างจบแล้วก็ไม่อยากจะให้ไป ไปต่อ
เพราะว่ามันมีลูกเออเหมือนกับเลือด

วันนี้ผมได้มีการพูดคุยกันด้วย
ก็น้องก็บอกว่าน้องก็

เขาตกใจว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ตัวน้องเองไปกับแม่ด้วยนะ

อ๋อคนที่ไปที่เดินตามแม่ไป

แล้วคิดดูดิว่าเห็นพ่อนั่งอยู่อย่างนี้
เมื่อวานไงที่พี่หนูว่าได้ยินเสียงเรียกชื่อลูกใช่ไหม

บอกไม่เป็นไรลูกเนอะหนูก็สู้อะไรอย่างเงี้ย

บอกว่าก็ให้กำลังใจเขาอะ

คือคือตัวคือตัวภรรยาคุณจอยเนี่ย

เหมือนแบบเขาต้องการกำลังใจ
พ่อผัวพ่อผัวก็คือพ่อตำรวจอะ
เขาก็ยังยังให้เมียเมียคนแรกอยู่บ้านอยู่เหมือนเดิมอยู่บ้านคุณ

คือคือไม่อยากจะไปแบบบิดให้มันรู้สึกว่า

คุณแม่สามีเขาก็น่ารักเขาก็ดูความถูกต้องเนอะ

วันนี้ผมเข้าใจความรู้สึกเธอมากเลยอะ

วันนี้เขาเขารู้สึกเขาชาเขายังทำอะไรไม่ถูก

พี่หนุ่มไม่น่าพูดเดี๋ยวเข้าตัวจริงอันนี้

เอ๊ะมันใช่เหรอมันจริงนี่มันคือเรื่องจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
พอผ่านอีกสามวันสี่วันห้าวันนะ

ตอนนั้นจะเริ่มโหจะเริ่มแบบตายหาแล้วชีวิตจะอยู่ยังไงลูกจะยังไง

มันอยู่เหมือนกับโดนตบอะแล้วเจ็บแล้วยังไม่รู้แต่สักพักเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจ็บ

สงสารเขามาก ตอนเราโดนมีดกรีดแป๊บเดียวมันก็ยังไม่เจ็บนะ

เป็นอย่างนั้นเลยเขาบอกผมเลยว่าเขาชา
แต่ผมเข้าใจรู้สึกคำว่าชาของเขาคืออะไร
เขาทำอะไรไม่ถูกวันนี้
สู้ เป็นกำลังใจให้นะจอยนะ
จริงไปเรื่องดีเจมะตูมกันบ้าง
ก็ขึ้นโรงพักรับทราบข้อเก่าหาแล้วนะคะ
จากกรณีที่พนักงานสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆ
ก็มีการออกหมายเรียกนะคะในเตชินพลอยเพชรหรือว่าดีเจมะตูมเนี่ย
มาสอบปากคำเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหา
ฐานความผิดพรบโรคติดต่อ

กรณีที่มีการจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิด
ภายในโรงแรมหรูแห่งหนึ่งย่านสาธรณ์นะคะ
เจ้าตัวเนี่ยจะส่งหนังสือพร้อมกับแนบหลักฐาน
ใบรับรองแพทย์เพื่อจะขอเลื่อนนัดเนื่องจากว่าตอนนั้นยังไม่ครบกำหนดการกักตัวล่าสุดค่ะดีเจ
เข้าพบพันตำรวจเอกพิทักษ์สุทธิกุลผู้กำกับการสนทุ่งมหาเมฆแล้วก็พนักงานสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆค่ะเพื่อที่จะมาสอบปากคำพร้อมกับรับทราบข้อกล่าวหา
ความผิดฐานพรบโรคติดต่อและพรกฉุกเฉิน
ภายหลังจากมีการจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิด
จนเป็นเหตุให้ผู้ร่วมงานเนี่ย
ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ราย
ทางด้านมะตูมเองเนี่ยค่ะก็มีการเปิดเผยบอกว่า

เบื้องต้นรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ในความผิดฐานฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
โดยในทางคดีนั้นทนายความได้เตรียมหลักฐาน
แล้วก็ข้อมูลมามอบให้กับพนักงานสอบสวนแล้ว
ส่วนจะมีการเชิญบุคคลใดมาสอบปากคำเพิ่มเติมหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวนด้วยค่ะ

แล้วก็อยากจะขอโทษทุกคนที่ถูกพาดพิง
จากความประมาทเลินเล่อของตัวเอง

ถือเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุด

แล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ
ขณะที่นายพิสิทธิ์ชุติพรพงชัย

แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวน

นำส่งพนักงานอายการเพื่อที่จะส่งสารพิจารณา
ส่วนสารจะมีคำพิพากษาอย่างไรนั้น

วันนี้ ตุมทำหน้าที่ของตุมได้ดีที่สุดเท่านี้แล้ว
ก็คือทำผิดอะไรที่ผิดก็ว่าไปตามผิด
พร้อมรับความผิดนี้ไม่ว่าผลจะออกมายังไง
สุดท้ายแล้ว ตูมพร้อมให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายอยู่แล้วครับ
มันเป็นสิ่งที่ตูมก่อไว้แล้วตูมควรได้รับมันนะครับ
จริงตูมถามว่าตูมไม่มีสิทธิ์ที่จะมาโอเคหรือไม่โอเคกับคนที่ออกมาไม่พอใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้
มันเป็นผลจากการกระทำของตูมเอง
อย่างนี้อย่างนี้ล่าสุดค่ะทางศาลก็พิจารณาพิพากษาแล้วนะคะ
บอกว่าจำเลยมีความผิดตามพรกฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดมาตราเก้าสิบแปดประกอบมาตราแปดสิบอืม
จำคุกสองเดือนปรับ สองหมื่น บาทจำเลยให้การรับสารภาพลงโทษกึ่งหนึ่ง
คงจำคุกหนึ่งเดือนแล้วก็ปรับหนึ่งหมื่นบาทแต่ไม่ปรากฏว่าจำเลยเนี่ยเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน
โทษจำคุกจึงให้รอการลงโทษไว้หนึ่งปีก็มีการให้คุมความประพฤติจำเลยนะคะ
โดยจำเลยเนี่ยต้องมารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่คุมประพฤติสามเดือนต่อครั้งในกำหนดหนึ่งปีเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ห้ามมิให้จำเลยร่วมชุมนุมหรือทำกิจกรรมหรือมั่วสุมในสถานที่แออัด
ในลักษณะเช่นเดียวกับการกระทำในความผิดครั้งที่ผ่านมาเนี่ยในคดีนี้ภายในกำหนดเวลาสามเดือน
อันนี้คือห้ามนะคะ
ช่วงหน้าป้าแตน เมียลุงพลหรือจะเอาเลยน้องนะยังพอมีเวลาเหลือเพราะไม่ได้ยาว
หน้าช่วงหน้า พี่หนุ่มตอบพี่หนุ่มตอบได้ไหมคนถามอยาก หลายคน

บีไนท์สบู่ฟรุตคอลลาเจนเพื่อผิวหน้าและตัว ดูดีมีออร่าแบบเบลล่า

สองมันก็ต้องนั่นแล้วเนาะมันก็ต้องเปลี่ยน topic

ไม่เล่นก็แหมอาชีพพิธีกรทำมาตั้งแต่เด็กจนแก่แก่ห้าสี่สามสองก็ต้องเข้ารายการสดสิเนาะ

นายอัจฉริยะฮะเรืองรัตนพงศ์ไม่ต้องไปบอกกันแล้วเขาเป็นประธานชมรมเหลืออาชญากรรม

ใช่ไหมเขาช่วยจริงเนาะหลายคดี

ก็วันนี้เขาดำเนินคดีกับนางสมพรลาโพหรือป้าแตนคุณ

จากนี้นะฮะยังมาตามติดคดีของลุงพลนั่นแหละ
สองคดีคือหนึ่งคดีช่อกงประชาชนกับฟอกเงิน

พยานยืนยันว่าได้ให้เลขที่บัญชีคนอื่นไป
ไม่ใช่เฉพาะคนที่ชื่อจูนนะฮะ
มีคนอื่นอีกหลายคนที่มาขอเลขบัญชี
แล้วป้าแตนก็ให้ไปมีทั้งธนาคารออมสินธนาคารทกศ
ตอนนี้คนที่เคยโอนเงินไปให้ป้าแตนหลายคนเนี่ย

เขาเริ่มส่งหลักฐานมาให้ตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ส่วนขั้นตอนต่อไปก็จะเชิญนางสาวจูน
มาเป็นพยานยืนยันว่านางสาวจูนเนี่ย
ไปได้เลขบัญชีแบบไหนมานะฮะ
เพราะตอนนี้ทางป้าแตนก็กล่าวหาว่านางสาวจูนเนี่ย
เป็นคนเอาบัญชีของเขาเนี่ยไปเผยแพร่นะครับ
ทำให้ป้าแตนเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วตอนนี้
ขณะเดียวกันทนายความส่วนตัวของลุงพลก็คือ
นายสมเกียจโรจนะวรกมลเนี่ยนะครับ
ก็ได้เดินทางไปที่สพกกตูม
เพื่ออะไรเพื่อแจ้งกับพนักงานสอบสวน
เจ้าของคดีทำร้ายผู้สื่อข่าวจำได้ไหม

คือลุงพลเนี่ยขอเลื่อนนัดการเข้ารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนนะครับ

มีความคืบหน้าใช่ไหมคุณแม่คดีเนี้ย ก็ไม่รู้ก็จะสิ้นเดือนอยู่แล้วก็
เดี๋ยวก็มีแหละจริงจริง มันก็เริ่มคนเอาจริงนะ
มันเริ่มนานเกินแล้ว คนเริ่มไม่ค่อยแล้ว นะมันนานเกินแล้ว
มันนานเกินมาอะอีกอันหนึ่งค่ะคนไข้แล้วก็ชาวบ้านก็ร่วม
อะไรนะคะวางดอกไม้หน้าคลินิกของคุณหมอปัญญาค่ะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า
ประชาชนชาวมหาสารคามจำนวนนึงก็มีการนำดอกไม้มาวางไว้ที่บริเวณหน้าคลินิก
ปัญญาการแพทย์เพื่อไว้อาลัยต่อการจากไปของนายแพทย์ปัญญาหาญพานิชพันธ์
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายที่สิบแปดของจังหวัดค่ะโดยคุณหมอปัญญาเอง
ถือว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์รายแรกของประเทศไทยที่เสียชีวิตจากโควิด
ทางด้านนางพัชรานาคสิทธิ์อายุเจ็ดสิบสี่ปี
คนไข้ของหมอปัญญาก็มีการเปิดเผยค่ะบอกว่าอะไร

ได้เดินทางมาวางดอกไม้ที่หน้าคลินิกแต่เช้า

เมื่อปลายปีก็มีการพาหลานมาหา
หมอก็ให้เข้ามาพร้อมกับบอกว่าไม่ต้องกลัว
ยายใส่หน้ากากหมอก็ใส่หน้ากาก
ส่วนค่ารักษาแต่ละครั้งนั้นก็ไม่แพงค่ะ

เพิ่นดีค่ะ เพิ่นเป็นขวัญใจคนจนซึ้งใจค่ะฉันก็รักษานำเพิ่น
จำแล้วค่ะ แต่เพิ่นบ่เอาเทอละหลายเงินทองเพิ่นเอาบ่ได้
เรียกร้องเพิ่นเอาให้ชนิดหน่อยบ่ ดีกับมาหาไม่มือวันที่ สี่มกราฉันก็มาหาเพิ่นอยู่บัดนี้ ฉันก็เลยว่าฉันสิกลับมาเอายามาให้คุณหมอมึง คือสิมีแนวโดนใจป้าไม่ต้อง
มาหาหมออีกนะ อืม คือวันนี้ได้ดูสัมภาษณ์เขาว่าเม บางคนบอกว่าไง เนาะเนี่ย
รู้ป่ะสมมุติหมอฉีดยาหลักร้อยอยู่เลยนะหมอยังฉีดยาสอง
สามร้อยนะไม่หายปุ๊บกลับมารักษาฟรีจนกว่าจะหาย อันนี้
คือหมอที่คุณหมอบอกว่าคนไหนจนแกก็ไม่เก็บเงินก็มี

ใช่ไหม ใช่ สามคนโต๊ะแชร์ไงอืมก็วันนี้พวก

หน้านี้ นี่ล่าสุดนะอาจารย์เต้อาจารย์เต้ผ้าดำฤาษีปัญญาธโรมุนีนามะ เป็นบุคคล
ที่นางสาวตุ๊กไปหาอาจารย์เต้เต้กับตุ๊กเจอกัน อาจารย์เต้ก็รักษาตุ๊ก ให้ตุ๊ก เออเอา
เอาปอบออกไปแปดตัวนะฮะบอกให้ออกจากร่างกายไปแล้วนะบอกว่าวันนี้ ตุ๊กก็มาพบหมอเต้อีก นะฮะซึ่งเป็นวันตรงกับวันที่ทำพิธีเสริมมงคลให้ลูกศิษย์อยู่มาสักสิบคนนะฮะ เนี่ยครับหลังจากนั้นทำปรากฏมีเสียงกรีดร้องกรีดกรีดกรีดออกมาเดี๋ยวลองฟังมีไหมมีเสียงไหม ไป อันนี้ยัง
อาบน้ำมนต์ มีปอบไง ไม่มีเสียง ไม่มี อาบน้ำมนต์ อะไหนอะเสียงไหม มีไหม อ๋อไม่
เปิดไม่มีฮะ อ่าเดี๋ยวไปดูกับคุณอุ๋ยกับคุณมิ้ว เพื่อ
เผื่อคุณอุ๋ยคุณมิ้วก็จะกรี๊ด ต้องเก็บไว้ทันเพราะมันเป็นจังหวะไม่รู้ว่าจะมี อ๋อ
เก็บไม่ทันเก็บไม่ทันตอนนี้เก็บไม่ทันกรี๊ดไปก่อนแล้วภาพมันเก็บไม่ทัน

เขาบอกขณะที่พูดคุยเนี่ยนะครับปรากฏว่าเธอเองก็มีอาการกรีดร้องร้องไห้ทุรนทุรายนะครับ
แล้วก็ไม่มีสติจึงไปสอบถามถึงสาเหตุที่มาพบนะฮะเบื้องต้นเจ้าตัวก็แจ้งบอกว่ามาหาอาจารย์
ให้อาจารย์ดูดวงให้ว่ามีอะไรมารบกวนหรือเปล่าเลยได้นั่งเข้าดูทำอะไรเนี่ยได้ได้นั่งเข้าทำดูเออ
แล้วก็ระหว่างที่อาจารย์นั่งทางธรรมนะก็กรีดร้องตลอดเวลาซึ่งดวงธรรมบอกว่ามีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย
ที่เป็นทั้งวิญญาณของบรรพบุรุษแล้วก็สัมภเวสีไปสิงร่าง จากนั้นนะฮะทำการสวดไล่สิ่งชั่วร้าย
แล้วก็ผีปอบให้ออกจากร่างโดยจับปอบใส่กระบอกได้ทั้งหมดเนี่ยแปดตัวแล้วก็เอาไปเผาทิ้งซะ
จากนั้นเจ้าตัวก็ยังต้องอาบน้ำมนต์เจ็ดวันนะฮะ เนี่ยครับและที่สำคัญไม่ใช่เจ็ดวันธรรมดานะ
วันพระ เอ อซึ่งขณะเจ็ดโอ้โห โอ้ต้องวันพระ อย่างเดียว

ตอนนี้อาบไปแล้วสามวันพระเหลืออีกสี่วันพระนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยได้ฝากถึงชาวบ้านในหมู่บ้านแล้วก็ประชาชนทั่วไปบอกว่า
ปอบเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะมันเป็นจิตวิญญาณเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง
ไม่มีความหนาแน่นและชอบแฝงในตัวคนจึงจะมีกำลัง
นี่แต่ถ้าประชาชนเกิดความกลัวนะฮะสิ่งที่รักษาได้คืออยู่ในศีลในธรรม
เพราะจิตวิญญาณจะพ่ายแพ้ต่อพุทธคุณและคุณงามความดี
นี่ อาจารย์เต้เธอเมื่อก่อนเธอมีผัวนะ
มี ผัวเออผัวเลิกนะ ผัว แล้วก็เลิกกัน
เพราะผัวก็มีปอบด้วยเธอ ผัวก็อยากกินลาบเลือดไง
ใช่ผัวก็อยากกินแล้วผัวก็มีปอบด้วยแล้วก็กลางวันนางโดนแดดไม่ได้
เขาบอกกลางวันนางโดนแดดไม่ได้แล้วกลางคืนตาสว่างแล้วชอบกินของดิบ

ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไม่เคยบอกเลิกผู้หญิงนะ อืม
แสดงว่าพี่โดนบอกเลิกมาก่อน

แน่นอนคุณหนุ่มติดใช่ไหมครับเฮา

สมน้ำหน้าพี่หนุ่มที่เมื่อกี้คุณมดดำว่า
นี่คุณไอ้อ้ำพัชราภากับคุณพกประธานวงเนี่ย
วาเลนไทยที่ผ่านมามีโมเมนต์หวานเนี่ยทำเอาแฟนเนี่ยยิ้มกันไม่หยุดเลยนะฮะ
เพราะฝ่ายชายเนี่ยก็ได้เผยภาพสาวอ้ำแชะภาพกับคุณแม่นั่นเองนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยก็มีภาพน่ารักพร้อมกันทั้งครอบครัวใหญ่เลย
กับการฉลองวันเกิดของไฮโซโพกเนี่ยงานนี้คุณอ้ำก็ได้ไปร่วมงานพร้อมโพสต์ภาพคู่สุดหวาน
ทำเอาแฟนเนี่ยอดไม่ได้ที่จะเชียร์ทั้งคู่แต่งงานกันคุณดูสินี่นี่นี่ นี่
นี่ น่ารักเขามีธีมสีหรือเปล่าเนี่ยสีน้ำเงินนะเห็นไหมอืม อืม เนาะ
หวนคืนจอแก้วแล้วนะคะ ถูกต้อง นางเล่นละครกลับมาเล่น
ถูกต้องเลยเป็นคิวของวิกสามพระรามสี่กันบ้าง
มีเจมมาประกบกับพายรินรดา
ล่าสุดมีการเปิดกล้องละครเรื่องใหม่อีกค่ะ

ประกบกับพระเอกรุ่นน้องอย่างม้าจุธาวุฒิ
เรียกว่าคู่นี้ก็เคมีลงตัวมากค่ะ
จากนี้ก็ยังมีการหวนคืนจอแก้วอีกครั้งในรอบ
เกือบสองปีของมากกี้เลยก็ว่าได้
นี่ลงละครแล้วนะคะ

อืมสวยสิลูกแฝดเนอะน่ารักน่ารัก

คุณก็มัวแต่พูดอะไรของคุณอยู่เรื่อยเปื่อยนั่นน่ะ

แล้วดูเสื้อด้วยนั่นน่ะเสื้อลายกระโหลกด้วย เนี่ยเสื้อลายกระโหลก
ดูดิ ใช่ค่ะ พี่หนุ่มโดนไม่ไม่เคยบอกเลิกใครจริงเหรอ โดนเขาบอกเลิกหมดเพราะ

อดีตไง นั่นแหละธรรมดาทุกคนต้องมีอดีตไม่มีใครไม่มี

โอ้โห คุณเปิดให้ดูอะคุณดูดิ เกินไปพี่หนุ่ม ไม่
หนุ่มก็มีแต่ขนอย่างเงี้ยโอ้โห หนุ่ม แล้วโรคจิตเลยไปนั่งดูขนหน้าอกกระเทย
เคยเห็นเหรอ บางทีกู ไม่เข้าใจ หนุ่มหนุ่มเป็นอะไร หนุ่มหนุ่ม เป็นอะไรก่อนหนุ่ม ไปนั่งดูขนหน้าอก กระเทยงงงง เคยเห็นนางเคยแหวกใช่ไหม ขนอกเต็มเลยแหวกให้ดู เหรอ คุณตายแล้ว
แองจี้เคยชาไหม ชา

แต่แค่รู้สึกว่าพอพี่หนุ่มพูดว่าเนี่ยมันชา
เคยพยายามบิวว่าความรู้สึกเป็นยังไง

ผมเชื่อทุกคนเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะแรกอะวันแรกมันจะแบบเฮ้ย คุณแม่เคยชาไหม นอกจากโดน โอ้ยบ่อยอยู่

ทะเลนี่ล่าสุดแฟนเขาออกมาแฉอีกแล้วเนี่ย เออแฟนนางออกมาแฉ แฟนไหนอะ เบรกหน้าไหมคุณแม่ เบรกหน้า เบรกหน้าเดี๋ยวกลับมา เอามามา เอาล่ะดิวอริสราคืออะไร ว้ายตายดิวไม่ทันแล้วว่ะเดี๋ยวก่อนนะ ดูรูปดิวหน่อย ตัวเซ็กซี่ริมทะเล นี่ไงมีอยู่ ดูดิวก่อนดูดิวนิดนึง เดี๋ยวคุณ

คืออยู่ดีแฟนเก่าเขาออกมาบอก ก็ไปอวดปุ๊บเสร็จแล้วตอนนี้แฟนเก่าเขาออกมาพูดว่าเหมือนแหวนอะ
เหมือนวาเลนไทยใช่ไหมเหมือนมีสองวง
งว่ะ เหมือนมีสองวงคือ

ก็คือเหมือนแบบคนก็เห็นภาพสวีทของน้องดิวนะฮะกับแฟน
หมายถึงเหมือนว่ามีแหวนสองวงเหมือนกันของยี่ห้อคาเทียงอะเธอ
เห็นแปดคุณแม่แหวนถ้าเกิดคาเทียเขาทำวงเดียวเขาก็เจ๊งกันสิ
ไม่ดิวเป็นคนให้ของสองคนหรือเปล่าของขวัญวัน
อุ้ยโลกสองใบแล้วเหรอแม่ ไม่ได้สองใบอะนะ
ว่ากันไป หยุดเสาร์อาทิตย์คุณผู้ชมค่ะเจอกันวันจันทร์อีกครั้งหนึงนะคะ คลับเฮาส์ กลุ่มไหน เดี๋ยวเจอเราใน สามคน คลับเฮาส์